ทีนี้ในส่วนของแรงงานที่อยู่ที่อิสราเอล
จะมีอยู่คนหนึ่งที่ แรงงานไทยในอิสราเอลรู้จักกันหลายคน
เพราะว่าท่านนี้เขาไปอยู่ที่อิสราเอลมากว่า สิบห้า ปีแล้ว

เขาบอกว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
คนไทยคนนี้คือชื่อว่าพี่แจ๋มเนี่ยค่ะ
ก็ได้ช่วยแรงงานไทยหลายคนออกมาจากพื้นที่ที่อันตราย
แล้วก็สามารถกลับสู่ประเทศไทยได้สำเร็จ
หลายคนยกย่องถึงความกล้าหารและมีน้ำใจของเธอค่ะ

ตอนที่ช่วยคนไทยหลายๆคนออกจากพื้นที่สงคราม
เขาให้เราเข้ามาเราเข้าได้
ระวังค่ะ นี่คือรถถังพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง
คะเขาปล่อยให้เราเข้ามาเราเข้าได้ จอดก่อน ไปได้
ค่ะไปได้ โอ้ยลุ้นมากเลยพี่น้อง
เป็นใครเนี่ย เราเป็นใครเนี่ย ศาล ปล่อยให้เข้ามา
หาแล้วเจอแล้วน้องเอ้ยรอตั้งนาน
ไปสวัสดีค่ะขึ้นรถเลยค่ะ
ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมาไม่เป็นไร
ไปนำกันแล้วครับเอ้ยมื้อแลงเอกสิบินคือกัน
ที่เห็นในคลิปผู้หญิงสองคนนี้นะคะ
ก็คือคุณแจ๋มนะคะวิภาวดีวรรณชัย
กับคุณน้องนะคะสองคนเป็นผู้หญิงค่ะคุณกาย

ว่าแรงงานไทยเหล่านี้คือรู้จักกับเธอ

ญาติก็ประสานมาให้เธอเข้าไปช่วยหน่อย

แล้วก็ฝ่าอันตรายเข้าไปค่ะ
มีคลิปที่คุณแจ๋มเนี่ย

แล้วก็พาไปอยู่ในที่ปลอดภัยด้วยคือ
ต้องบอกว่าช่วยเหลือช่วยประสานงาน

ในพื้นที่ที่ปลอดภัยได้หลายชีวิตเลยแหละ
ทำไมเธอถึงรู้จักแรงงานไทย
เพราะว่าเธอเพิ่งกลับมาถึงเมืองไทยนะ

รับปรึกษาและว่าความในอิสราเอล
เพราะฉะนั้นแรงงานไทยเวลามีเรื่องอะไร
ก็จะไปปรึกษาไงคะด้วยความที่เป็นคนไทย

มีลูกอยู่ที่อิสราเอลด้วยแต่ว่าตอน
มีแล้วนะคะตอนที่เกิดเหตุรุนแรงขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็ไปอยู่กับคนไทยอีกคนนึงแล้วก็ตระเวนช่วยเหลือ
แรงงานไทยในอิสราเอลค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละ
ก็มีแรงงานไทยไปปรึกษาเรื่องเรื่องข้อกฎหมายอะไรอย่างนี้นะคะ
ทำให้ได้รู้จักแล้วพอเขามีปัญหาเขาก็นึกถึง
เขาก็โทรมาพอรู้พอรู้ก็ต้องไปช่วยนะคะ
เธอบอกว่าเกิดมาชาติเดียวตายครั้งเดียวจะขอทำช่วยคนไทยนะ

ก็ขับรถไปพบแรงงานใครขอความช่วยเหลือก็ไป
เขาบอกบางคนเนี่ยแคมป์ที่พักถูกเผาทำลาย
เอกสารก็ไม่เหลือนะคะแล้วจะเข้าไปช่วยเนี่ยก็ไม่ง่าย
อันตรายทุกจุดบางจุดทหารก็ไม่ให้เข้านะคะ
แต่ว่าขอเข้าไปเพื่อที่จะไปช่วยคนไทยออกมานะคะ
ไม่มีเครื่องรางของขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
เพียงแต่บอกกล่าวขอพระเจ้าให้เปิดทาง
แล้วก็คุ้มครองให้ทุกอย่างที่ตั้งใจทำ
ราบรื่นและ ปลอดภัย นี่ ไปช่วย มาอีกหนึ่งคนนะคะไปให้เร็วที่สุด เท่า ที่จะเร็ว ได้

มันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ทำยังไง
จะให้เอาน้องออกมาได้เท่านั้นค่ะ
ความกลัวเราเราไม่รู้ว่ามันอาจจะอยู่ข้างใน
แต่ว่ามันไม่ได้ออกมาเพราะว่าความที่เราอยากให้น้องรอด
อยากได้ให้น้องออกมามันจะมาโฟกัสตรงนี้มากกว่าค่ะ
แต่พอออกมาได้ก็ตัวสั่นเหมือนกัน
ดีใจด้วยที่น้องๆเอาตัวรอดออกมาแล้วก็เสียใจด้วยกับ ครอบครัวที่
นี่แหละค่ะพี่แจ๋มเองเนี่ยขับรถนะคะฝ่า อันตรายก็ไปช่วยออกมาได้หลายคนนะคุณกาย เพราะจริงๆคนที่อยู่ในอิสราเอลกว่าสิบห้าปีก็รู้รู้ภาษาด้วยนะคะแล้วก็รู้ที่รู้ทางนะคะก็ติดต่อกับแรงงานไทยมาตลอดแล้วกลับมาประเทศไทยครั้งนี้เพราะว่าคุณแม่เสียค่ะก็ มากราบศพคุณแม่เป็นครั้ง ครับครับ อืม
อยู่จนถึงเดือนธันวาคมและหลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับอิสราเอลค่ะ
ในโลกออนไลน์พอได้ยินเรื่องราวของพี่แจ๋ม
หลายคนก็ยกย่องนะคะแล้วก็ขอบคุณในความกล้าหาร